ก่อนอื่นคุณผู้ชมไม่ต้องเป็นภาพจากกล้องเลย
คือเห็นด้วยสองตาลองนึกภาพดูนะ
ถ้าเกิดว่าเราเปิดประตูห้องไปแล้วเราเจอผู้หญิง

นอนอยู่กับผู้ชายคนอื่นที่เขาเป็นรุ่นพี่
เอาตรงง่ายเมียพี่มีชู้
นั่นแหละถ้าเปิดประตูห้องไปแบบนี้แล้วจะทำอย่างไร
ไปดูวิธีการที่ผู้ชายคนนี้เขาเลือกใช้กันในคลิปนี้ค่ะ
พ่อเขาพี่นัทกูก็รู้จัก

กูทำนิสัยเสียให้กู

กูจะไปสอนอด้วยกูจะคุยเรื่องลูกเลยจบ
คุณผู้ชมครับคลิปนี้นะฮะ
มียอดเข้าชมสูงถึง ยี่สิบสอง ล้านครั้งแล้วนะครับ

คือพอฝ่ายชายจับได้
ฝ่ายรุ่นพี่ที่อยู่บนเตียงก็คือแกล้งนอนหลับ
เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการที่จะพูดคุยกับเจ้าของคลิป
คือส่วนหนึ่งที่น่าเจ็บใจอาจจะรู้สึกว่า
ผู้ชายที่นอนกับแฟนเราเนี่ย
ก็คือรุ่นพี่ของเราเองที่รู้จักกันด้วยซ้ำนะฮะ
แล้วพอฝ่ายผู้ชายนั้นเขาแกล้งนอนหลับ
ผู้หญิงก็ยิ้มมีท่าทีที่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนี้นะคะ

บอกว่าจับได้คาหนังคาเขาหลังบวชมาสองเดือน
ศึกมาเจอภรรยาตัวเองไปนอนกับรุ่นพี่ที่โรงเรียนผม
ทิ้งลูกไปหาสามีใหม่ยังจะยิ้มได้อีกเชื่อเลย

ขอโทษที่ลงคลิปแต่อยากให้รับรู้ความรู้สึก

หลังจากที่คลิปนี้เนี่ยนะคะเผยแพร่ไปเนี่ย
มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงผู้หญิงในคลิปนี้เป็นจำนวนมากค่ะ
แต่ว่าหลายคนก็ชื่นชม
แล้วก็ให้กำลังใจคนถ่ายคลิป
เพราะว่าเลือกที่จะไม่ใช้การแก้ปัญหาด้วยความรุนแรง
แม้ว่าจะต้องทนเห็นภาพที่ภรรยานอนอยู่
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าคนเข้าชมเยอะ
ซึ่งคลิปนี้คุณผู้ชมเชื่อแหละว่าผู้ชายที่เขาเห็น
เขารู้สึกเจ็บปวดมากมันเป็นภาพที่ไม่ควรจะเห็น
แล้วก็แม่ของผู้ชายเนี่ยนะคะก็บอกว่า
หลังจากนี้ก็คือให้จบกันด้วยดีคิดซะว่าเอาลูกชายกลับมา
แล้วก็เอาลูกมามาดูแลให้ดี
มีอนาคตใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่ดีกว่า
ในโลกโซเชียลเขาอยากให้แชร์คลิปนี้เพราะอะไรรู้ไหมคุณ

แต่สิ่งที่อยากให้แชร์ก็คือเพราะว่าผู้ชายใจเย็น
และไม่ก่อเหตุอะไรที่มันรุนแรง
เหมือนที่ตกเป็นข่าวหลายข่าวพอเจอแบบนี้ตำตา